ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
โอ้โหวันนี้ เราอยู่ที่ไหนคะน้องจ๊ะ ยังไงแม่
ร้านหนึ่งที่แบบว่าขายดีมาก
เอางี้วันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณสี่สิบตัว
จริงเหรออยากรู้ว่าเขาทำยังไงถึงแบบว่า

และเนี่ยในขณะที่เรามาถ่ายนะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้ประมาณเที่ยง

ที่สำคัญจ้าเอ้ย พี่ไป search มาดูแล้ว เจ้าของร้านเขาแซ่บมากจริง ยังไงแม่

ร้านโตเป็ดย่างตั้งอยู่ถนนประชาราชสายหนึ่งซอยยี่สิบใกล้ใกล้กับแยกบางโพ
หรือจะมาจากสถานีรถไฟใต้ดินบางโพก็ได้นะคุณผู้ชม
ร้านนี้เนี่ยเขาเปิดมาได้เกือบสี่สิบปีแล้วล่ะครับ
สืบทอดความอร่อยมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อสู่รุ่นลูก
เรื่องรสชาติเนี่ยของเป็ดย่างนะเนื้อนุ่มหนังกรอบพร้อมน้ำราดก็ยังคงเด็ดเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือมีเมนูให้เลือกชิมเยอะแยะมากมายจนขายดีดีมากขึ้นอีกซะด้วยนะ
พี่เติบคือทายาทรุ่นที่สองที่มาทำร้าน
ความพิเศษของร้านโตเป็ดย่างอยู่ตรงไหนคะเป็ดเนี่ยค่ะ
เป็ดจะเนื้อนุ่มนะครับ แล้วก็หนังจะกรอบนะครับ แล้วก็หนังจะฉ่ำวาวครับ ขายได้
วันละสามร้อยตัวนี่จริงไหมคะโมไหมคะสูงสุดเนี่ยค่ะ

สิบหกสิบครับ เฮ้ยเยอะมากนะจ๊ะ โอ้นี่นี่ดูแม่ดูเป็ดดิ โอ้ยใหญ่มาก อย่างเป็ดเนี่ยค่ะ เราจะต้องแบบขนาดประมาณตัวหนึ่งประมาณกี่กิโล

ใช่กำลังดีครับ

จะบอกว่านอกจากเป็ดแล้วใครจะมีอย่างอื่นด้วย

ก็ยังมี หมูกรอบแดง หมูกรอบ

กว่าจะได้เป็ดย่างมาสักตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
ซึ่งในขั้นตอนแรกที่จะต้องทำนั่นก็คือการหมักเป็ดนั่นเอง
แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการหมักเป็ดตอนนี้ขอขั้นเวลาด้วย

กับแม่ค้าสายหาที่ปากเนี่ยหวานหวาน

คนสวยไฮโซ คนสวยใส่ชุดกระโปรง
ถ้าเสียรถหรูรถเบนซ์มายายหม่อมก็จะเขียนว่ารถหรู

ยายหม่อนก็จะบอกว่าขอไปตามคิวนะคะ
ถ้าตำรวจมายายหม่อมก็ไม่แซงค่ะจะจับก็จับเลย
ร้านเด็ดขวัญใจชาวอุดรธานีเห็นเป็นเพลิงเล็ก
แบบนี้เนี่ยครับแต่ก็เปิดขายมายาวนานกว่าสิบเจ็ดปีแล้วล่ะ
เทคนิคการจำลูกค้าของเจ๊มอมนั่นเองล่ะครับ
คนสวยชุดม่วงสั่งตำปูค่ะ
เขียนเสื้อเพราะว่ายายหม่อมจะจำง่ายจะไม่หลงกัน
ถ้าดำหลายคนแกหม่อมก็จะหันไปเขียนอีกคนที่ว่าเสื้อลายหรือว่าเสื้อเสื้อรูปหัวใจ

ง่ายกับการเก็บตังค์ครับ
แหมทั้งจำง่ายแถมได้รอยยิ้มจากลูกค้าไปด้วยนะเนี่ย
แต่ที่นี่เขาไม่ได้มีดีแค่ปากหวานเท่านั้นนะ
รสชาติยังแซ่บเผ็ดแบบควันออกหู
จนได้ฉายาว่าเจ๊หม่อมเห็ดปากบานกันเลยทีเดียว
ส้มตำครกแตกไม่ตายไม่เอาเงินบ่ลูก
ต้องเผ็ดโสตายปลาปากลูกค้าต้องบานบอก
ว่าแต่ที่ร้านนี้มีอะไรขายบ้างล่ะครับ
เฉพาะช่วงหน้าฝนจะมีหอยนาต้มกุ้งคั่วค่ะ กุ้งฝอยคั่ว
เมนูที่เด็ดก็คือไก่ย่างปลาเผาส้มตำทุกอย่างที่ไม่ใช่ทะเล
แล้วที่เด็ดของส้มตำร้านเจ๊หม่อมอยู่ที่อะไรล่ะครับ
ปลาร้ารสชาติของเราเลยค่ะจะเป็นปลาร้าสูตรของเราโหน่งค่ะ
กลิ่นแรงค่ะเตะจมูกลูกค้าเวลามานั่งรอเยอะๆค่ะ
ต้องหันมองหน้ากันเลยค่ะ สูตรบอกไม่ได้นะคะ บอกสูตรได้ไหม
เป็นความลับของร้านนะคะขอโทษค่ะ
อีกเมนูหนึ่งที่กินคู่กับส้มตำแล้วเข้ากันดีดีนั่นก็คือไก่ย่าง
นี่ค่ะถ้าอุ่นไก่เราจะอุ่นทีละตัวลูกค้ามาเยอะๆเราก็จะทำทีละโต๊ะค่ะ
ส่วนอีกเมนูที่ขึ้นชื่อไม่แพ้กันนั่นก็คือแกงหน่อไม้
แต่จะมีเคล็ดลับอยู่ที่อะไรให้เจ๊หม่อมบอกกันหน่อยครับ
ข้าวเบื่อนี่ค่ะที่สูตรที่ลูกค้าชอบแช่อย่างน้อยต้องสามสิบนาทีจ้า
เรามาโขลกก่อน มันจะทำให้น้ำเข้มข้นค่ะ รสชาติจะนัวปลาร้ากลมกล่อมค่ะ

เห็นไปแล้วหลายเมนูงั้นให้เจ๊หมอมคิดเงินหน่อยครับ

ลูกค้าก็จะบอกว่าแม่คะหนูมีห้าล้านหนูกินได้ไหมคะ

ถ้างั้นบางคนถ้าไม่มีเพื่อนจะบอกว่าเพื่อนขอจอดรถไว้
แล้วจะขอมาเอาทีหลังนะคะ
ยายหม่อมก็บอกว่าได้ค่ะจอดได้แต่ยายหม่อมขับไม่เป็นเหมือนเดิม
ที่แท้ก็มุกของเจ๊มอมนี่เอง
หลักล้านก็เท่ากับหลักร้อยนั่นแหละครับตกใจหมดเลย
แต่เห็นขายดีอารมณ์ดีขนาดนี้เคยมีช่วงชีวิตที่ลำบากกับเขาบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
เมื่อก่อนยายหม่อมมีรถค่ะยายหม่อมมีรถล็อกโค
โควิดก็เลยมาค่ะ ยอดขายยายหม่อมตกเยอะมาก
แต่ลูกค้าก็ยังมายายหม่องก็เลยต้องขายออกไป
แล้วก็สร้อยที่ซื้อไว้แปดบาทก็ขายหมดเลยค่ะเอาชีวิตรอดไว้ก่อน
สุดท้ายนี้ใครที่ผ่านไปแถวจังหวัดอุดรธานี
ก็แวะเวียนไปชิมส้มตำรสจัดจ้านจากร้านส้มตำเจ๊หม่อมกันได้เลยครับ
ร้านตั้งอยู่ริมถนนรอบเมืองอุดรธานีฝั่งทิศตะวันออกเขตเทศบาลนครอุดรธานี
แต่ช่วงหน้าใครที่กำลังรอจดสูตรการหมักเป็ด
ในแบบฉบับของร้านโตเป็ดย่าง
ที่เรียกว่าต้องหมักกันข้ามคืน
อดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ

โห
เนื้อปูแบบจุกเจ็ดสิบบาท

เศรษฐีป้ายแดง

ช่วงนี้เรายังอยู่กันที่ร้านโตเป็ดย่าง

ล้วงสูตรลับการทำเป็ดย่าง
ที่ขึ้นชื่อว่ายืนหนึ่งในย่านบางโพ
โดยเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่การหมักเป็ด
ซึ่งสิ่งที่ต้องทำเป็นอย่างแรกนั่นก็คือ

ส่วนวัตถุดิบและวิธีการทำจะเป็นยังไง

มีอะไรบ้างคะพี่เติบ มีเต้าเจี้ยวนะครับ มี เต้าเจี้ยว

เพื่อเราจะได้เอาน้ำที่เราผสมแล้วเข้าไปข้างใน

แล้วก็อันนี้ตักไปสองช้อนครับเต้า

น้ำหมักแล้ว เอาใส่ในตูดเป็ดครับ ครับ อ่า ได้แล้วเนาะได้ยังเนี่ย นี่ อะ

อ่าแล้วก็เดี๋ยวใช้ไม้เย็บครับ เออต้องใช้ โอ้ยไม่ง่ายนะเนี่ย
ความชำนาญนิดนึงครับ อ๋อหลังจากนั้นไปทำ
แล้วไง เป็นเป่า ใช่เป่า เป่า
เพื่อให้มันมันพองครับผม อ๋อ เป่าเพื่อให้หนังตรงนี้มันไม่ติดกับเนื้อครับให้มันพองให้

สูตรเคล็ดลับเลย อ๋ อ ค่ะ มันเลยยากนิดนึง ละเอียดนิดนึงครับผม ใช่แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ก็เสร็จแล้ว
ย้อมสีเป็นสีส้มครับครับ ใช่ ก็ ประมาณนี้นะครับย้อมให้มันเข้าเนื้อทั้งหมดนะครับผม เอออัดลมเข้าไปแล้ว นี่นะคะย้อม สีอย่างนี้จ้ะ ค่ะ
นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยเวลาเรากินเป็ดย่างเนาะ
ไม่ง่ายอะแม่หลายขั้นตอน โอ้ ประมาณนี้

ซึ่งพอชุบสีเป็ดจนสวยน่ากินแบบนี้แล้วเนี่ย
ก็จะต้องนำไปตากไว้หนึ่งคืน
เพื่อให้ทั้งสีและเครื่องหมักเข้าเนื้อ
จึงจะสามารถเอามาย่างได้นั่นเองล่ะครับ
โดยในการย่างก็จะต้องมีการกลับด้าน
เพื่อให้เป็ดสุกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
ย่างด้านละประมาณยี่สิบห้านาที
ก็จะได้เป็ดพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลย
เวลาเรากินเป็ดย่างนั่นก็คือ

เราไปล้วงเคล็ดลับกันต่อเลยครับ

มีหอมแดงมีกระเทียมมีพวกผักชี

ตาลแล้วก็ผงชูรสเกลือแล้วก็แป้งมันครับ

จะเป็นลูกมือ

ก็ใส่แป้งมันลงไปเพื่อให้ความเหนียวครับ
โอ้นี่ก็คือสูตรเด็ดน้ำลาด

ทั้งการทำเป็ดย่างและน้ำราด

พี่เติบยังใจดีใจดี
สูตรเมนูเด็ดขายดีประจำร้าน

ที่ใช้วัตถุดิบจากของหวานอย่างเต้าถึง

เรียกว่าน่ากินไม่ใช่เล่นเล่นเลยล่ะครับ
ซึ่งขั้นตอนแรกจะต้องเตรียมวัตถุดิบ
โดยเอาปลากระพงกับเม็ดมะม่วงหิมพาน
ทอดให้พอเหลืองแล้วพักไว้

เห็ดหอมลงไปคั่วให้มีกลิ่นหอม
แล้วนำพริกแดงหอมใหญ่รากบัวเชื่อม
แห้วแปะก๊วยเชื่อมพุษาเชื่อม
และเกาลัดเชื่อมลงไปผัดต่อ
ปรุงรสด้วยเหล้าจีนซีอิ๊วขาว
น้ำมันหอยน้ำตาลสายพริกไทย
ใส่ต้นหอมตามด้วยปลากระพง
และเม็ดมะม่วงหิมพานที่ทอดไว้แล้ว
ผัดต่อจนเครื่องปรุงเข้ากันดี

มีอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวหนูจะรับอาสานี่หมูกรอบ

บาทครับ ราดหน้าทะเลราดหน้า

เพราเป็ดนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า ครับ

เนื้อนุ่มมากแล้วบอกเลยรสชาติดีมากจริง
พอได้น้ำลาดสูตรเด็ดของโตเป็ดย่างเข้าไป

อืมหมูกรอบกรอบ
เนื้อตรงนี้นุ่ม อ๋อ มากแล้ว

เผ็ดพริกไทยแบบนิดกลมกล่อม

เอาจริงๆเข้ากันมากเลยกับหมูกรอบก็เข้า ให้ลองเนี่ย หรอ

อันนี้ราดหน้าจะเอ่อ

คือความเข้มข้นของน้ำลาดหน้า

หนังก็จะเด้งกำลังดีเลยครับ

ร่อยสมคำร่ำลือจริงนะครับเนี่ย

จะได้เข้ามาเป็นเสาหลักของร้านโตเป็ดย่าง
ที่ขายดีได้อย่างทุกวันนี้

หลังจากที่คุณพ่อเสียไป

สร้างวีรกรรมเอาไว้อย่างโชคโชน
จนเกือบไม่ได้การยอมรับจากครอบครัว
ตอนเด็กๆนะครับก็ไม่ได้ช่วยที่บ้านเนาะ
แล้วก็มาเป็นเด็กแว้นตั้งแต่ สิบห้า สิบหกอะครับ
แว้นเกือบทุกเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับ อืม

แข่งกันแล้วก็ตำรวจก็ปิดหัวท้ายใช่ไหมครับ

แล้วมันตันเราก็เลยต้องทิ้งรถ
ปีนข้ามกำแพงบ้านคนไปอีกซอยหนึ่ง

เคยประสบปฏิเหตุไหมคะแบบขับรถซิ่งชนเนี่ย?
กลิ้งจนมีแผลเป็นแล้วก็กระดูกแตกอะไรอย่างเงี้ยครับนอนโรงพยาบาล
ครบสูตรเลย คือไปชนหรือยังไงคะวันนั้น ใช่ครับครบสูตร

ใช่ แม่เคยบอกไหมว่าเออหยุดเถอะ
หยุดเถอะแต่ตอนนั้นวัยวาวุ่นมากเกิน

ใช่แต่คุณแม่ก็เตือนบ้างอะไรบ้าง มีตลอดครับ ค่ะ

ตอนนั้นเรียนเรียนก็ไม่จบ

เอาน้องไว้แล้วก็เรียนอีกประมาณสี่ที่

มาดูแลดูแลธุรกิจครอบครัวค่ะ ตั้งแต่

แล้วตอนนี้เราเริ่มมาอยู่ที่บ้านอยู่ที่ร้านเราตอนนี้เราเห็นคุณแม่ว่าโดนทวงเงินเยอะขึ้น
แม่เรามีหนี้เยอะขึ้นแล้วมาทวงทุกวันทวงเป็นปีอย่างเงี้ย
แล้วคุณแม่เราก็เข้าห้องน้ำบ้างขึ้นชั้นสองบ้างหรือว่าออกไปตลาดบ้าง

แต่คือคุณแม่เขาสอนให้เราว่าเฮ้ยเราไม่เคยติดเงินใครเพราะว่าคุณแม่ spoil เราตลอด
เราก็เลยเฮ้ยทำไมคุณแม่ถึงให้เงินเรา แต่ทำไมคุณแม่ถึงมีเงินติดที่ร้าน อืม

หนี้เยอะในประมาณเท่าไหร่คะตอนนั้น ก็ขนาดค่า

แล้วก็มาโปะหนี้ประมาณสักรอบนึงอ้าวติดหนี้อีกแล้ว แล้วก็มาโปะอีกรอบนึงก็ติดหนี้อีกแล้วเราก็เลยเฮ้ยมันเกิดอะไร ค่ะ
คือคุณมันยังบริหารเงินค่อยไม่ยอมไกล

ปีนะครับ ก็เหนื่อยก็เหนื่อยกายนะครับ แต่ก็มีความสุขนะครับ ก็ขอบคุณคุณแม่นะครับที่เลี้ยง เก่งนะ
เรามาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็ทำให้เราสบายจนถึงทุกวันนี้
ชราแล้วแล้วก็ทำร้านโตเป็ดย่างให้มันดีขึ้น
ไปเรื่อย อ่า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จ
แต่ตอนนี้คนรักปูห้ามพลาดเลยล่ะครับ
เพราะเรามีอีกหนึ่งร้านที่มีแต่ปูปู

สารพัดเมนูปูกับช่วงริมทางสร้างเงิน
วันนี้น้องใบตองขอพาแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
คนแน่นทั้งไทยและต่างชาติเพราะที่นี่เนี่ยเขามีเมนูเด็ดที่ราคาเพียงเจ็ดสิบบาท
จะเป็นเมนูอะไรตามน้องใบตองไปกันเลยครับ

เหลาริมทางวันนี้บอกเลยจัดแบบจุก
เนื้อปูแบบจุกเจ็ดสิบบาทมีอยู่จริง
ถ้าเห็นแล้วจะร้องโอ้โหเจ็ดสิบบาทจริงเหรอ
ที่ร้านนี้ค่ะครัวจุฬาห้า
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในไปพูดคุยกับเชฟกันดีกว่าค่ะ

นี่คือมือแบบผัดมือต้มผัดแกงทอดตรงนี้เลย

ยอดขายเนี่ยต่อวันเนี่ยผัดกันกี่กระทะกี่จานจำได้ไหม?

ก็ผัดหมี่ฮ่องกงครับผม อะงั้นเดี๋ยวมาเริ่มเลย
เดี๋ยวใบตองจะดูวิธีการทำไปด้วย

ปูผัดผงกะหรี่ครับผม ปูผัดผงกะหรี่ลุย

กระเทียมเจียวนิดนึงและอันนี้คืออะไรคะพ่อ

ส่วนผสมก็น้ำมันหอยน้ำตาลหน่อยหนึ่ง

ผงกะหรี่ใช่ฮะ โอเคอะ
คือลงไปเหมือนเราทำแบบว่าไข่เจียวอย่างนี้
แล้วก็คนไปใช่ไหมคะ ประมาณเจ็ด

ไข่ข้นปูครับส่วนผสมมันก็เหมือนกับผงกะเหลียง
แต่ว่ามันไม่มีใส่ ไม่ใส่ผงกะหรี่
กับไอ้น้ำมันพริกเผาแค่นั้นเอง

อันนี้ก็คือสุกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแล้วขึ้นเลย

ไวมากเลยอะจุกไหม
โอเคเก่งมากเมนูต่อไป

นี่คือผัดหมี่ฮ่องกง

เตรียมทุกอย่างและใส่ลงไปเลย
หมี่มีผัดผักกะหล่ำปลีแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็เห็ดหอมแล้วก็เราก็เบาไฟเราก็ปรุงเครื่อง
ใส่อะไรบ้าง น้ำตาลหน่อยหนึ่งครับน้ำมันหอยหน่อยหนึ่ง

ฝาเขียวหน่อยครับ ซีอิ๊วขาวครับ อ่า

ต่อด้วยพริกไทยน้ำมันงาซีอิ๊วดำหวาน

อุ้ยน่ากินมาก

แต่ว่าก่อนอื่นจำชื่อเมนูของเราในวันนี้เอาไว้ให้ดี
เพราะวันนี้เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาฝากจ้ะ
ชิมกันก่อนนะคะจากเมนูแรก
ปูผัดผงกะหรี่เมนูนี้จานนี้ปูจุกแบบนี้
รสชาติเขาจะมีความแบบละมุนกลม

มันนุ่มมันละมุนมันมีความแบบมันมันนมหอม
แล้วปูเขาอะเนื้อเป็นก้อนอะ

อร่อยมากอะ
เหมือนไปทางแบบไข่ข้นที่มีรสชาติความแบบว่า

ดึงเด้งดึงคือมันเคี้ยวเข้าไปแล้วมันนุ่มอะมันนุ่มปากมันละมุนลิ้นมันลื่นปลื๊ดมันแบบพร้อมกลืนอะทุกคน
มาถึงเมนูสุดท้ายนะคะผัดหมี่ฮ่องกง
ดีมากสะใจสุด
คือเขาจะมีแบบความแบบเส้นที่มันเหนียวนุ่มกำลังดี
แล้วมันหอมแบบน้ำมันงาหอมเห็ดหอมมีกลิ่นแบบคั่วกระทะอ่อนโผล่มา
ใครที่เป็นสายปูถูกใจแน่นอนบอกเลยว่าต้องมาร้านนี้
และแน่นอนค่ะทุกคนค่ะดูมาถึงขนาดนี้แล้ว
วันนี้เรามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ
แค่คุณผู้ชมเข้าไปติดตามเราที่เฟซบุ๊ก
หลังจากนั้นเข้าไปร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์
และคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า
เมนูที่ไม่ต้องชิมไปทั้งหมดวันนี้
คุณผู้ชมชอบเมนูอะไรมากที่สุดและเพราะอะไรค่ะ
ตอบกันมานะคะเหตุผลไหนถูกใจทีมงานนะคะ
รับไปเลยค่ะเสื้อยืดเศรษฐีป้ายแดงสวยแบบนี้เลย
หรือจะเป็นผ้ากันเปื้อนเศรษฐีป้ายแดงสวย
ก็เอาไปใส่เข้าครัวได้นะจ๊ะ

สามารถร่วมสนุกได้นะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สี่กรกฎาคมนะคะ

ได้ทั้งเคล็ดลับความรวยจากร้านอร่อยริมทาง
แถมมีเสื้อสวยกับผ้ากันเปื้อนใส่แล้วรวย
ต่อไปเราจะขอไปเปิดสูตรเด็ดจากอีกหนึ่งร้านขายดี
ที่ขายแต่ปลากระพงล้วนแต่ก็รวยได้เหมือนกันนะจ๊ะ
ซึ่งจะเป็นร้านไหนตามน้องใบตองไปกันต่อเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ใบตองพามาหาของกินอร่อยแถบย่านพระรามสองนะคะ
ร้านนี้ทีเด็ดของเขาก็คือก๋วยเตี๋ยวปลา

เขายังมีต้มยำปลาลวกจิ้มปลากับร้านนี้ที่มีชื่อว่าไผ่ทองโภชนา
เขาบอกว่าร้านนี้ใช้เนื้อปลากระพงวันหนึ่งเกือบหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ลูกค้าที่จะกินต้องต่อคิวรอกันแบบนี้เลยนะ
อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ขายดิบขายดีขนาดนี้ตามไปด้านในเลยจ้า
ถ้าจะพูดถึงเรื่องปลาต้องยกให้ร้านนี้เลยครับ
ไผ่ทองโภชนาที่เปิดมาอย่างยาวนานถึงสามสิบเก้าปี
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่รวบรวมเมนูปลาไว้อย่างมากมาย
แต่ขอตะโกนบอกดังเลยว่าไม่พอขายนะจ๊ะ
เพราะมีทั้งลูกค้าเก่าที่อยู่กันมานาน
และลูกค้าขาจรที่แวะมาลองลิ้มชิมรสความอร่อยอย่างไม่ขาดสาย
ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ถนนพระรามสองซอยห้าสิบ
ขับเข้าซอยมาประมาณสองร้อยเมตรก็จะเจอร้านอยู่ด้านซ้ายมือแล้วล่ะครับ
และผู้ที่จะพาเรามาเปิดสูตรลับของร้านไผ่ทองโภชนา
ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณแม่ประมวลเจ้าของร้านนั่นเองล่ะครับ
ขอถามเรื่องของปลาก่อนนะแม่เขาบอกที่เนี่ยใช้เนื้อปลากระพงวันหนึ่งเกือบร้อยกิโลเลยเหรอ

ลูกค้าเยอะขนาดนั้นเลยแม่เคยนับไหมว่าขายไปกี่ชาม

แม่จ๋าแล้วเวลาแบบแร่หรือว่าเวลาทำปลาอย่างนี้มันต้องมีเทคนิคมีขั้นตอนไหม
ปลามันต้องเนื้อแข็งอะแบบถ้ามันนิ่มมันจะเละ
สูตรอะไรที่ทำให้ลวกแล้วมันไม่คาวหนูอยากรู้
เอามาลวกน้ำร้อนประมาณห้านาทีมั้ง

สดมาก อันนี้คือไม่จิ้มอะไรเลยนะ

ก่อนที่เราจะไปดูเมนูเด็ดที่ขายดีนะแม่
หนูขอถามหน่อยเมื่อกี้แม่ลวกปลาในน้ำซุปนี้เลยเหรอคะ

น้ำซุปใช้เวลาทำเคี่ยวนานแค่ไหน
ดูน้ำซุปของแม่นะคะเข้มข้นมากใส่กระดูกหมูเล้งลงไปแล้วใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
ก็น้ำตาลกรวดไปนิดนึงแล้วก็ซีอิ๊วขาวพริกไทยแล้วก็รากผักชี
เอาอย่างนี้ดีกว่าดูน้ำซุปไปแล้วหนูขอบุกเข้าไปครัวแม่
ขอไปดูการทำน้ำต้มยำหน่อยเพราะว่าอย่างที่แม่บอกเมนูต้มยำปลาก็ขายดี

แม่เรียกว่าเรื่องของสูตรลับเนี่ยก็วางใจน้องใบตองได้เลย
แต่วิธีการทำต้มยำปลากระพงน้ำข้นของที่ร้านไผ่ทองโภชนาแห่งนี้เนี่ย
จะมีทีเด็ดอยู่ที่อะไรอดใจรอสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาห้ามพลาดนะครับ
เหมือนเขาตกเตียงอะค่ะเราก็ไม่รู้ว่าเขาตกด้วยซ้ำแต่เขาบอกว่าเขาตกเตียง
เสร็จแล้วลูกเห็นปุ๊บลูกเขาเลยจับส่งโรงพยาบาล
หมอเขาบอกว่าเลือดข้างในสมองต้องผ่าตัด
ไม่รู้นะห้าสิบห้าสิบนะเขาพูดอย่างนี้
ก็มีหลายอย่างเนาะมีเจ้าจุกพี่จุก พี่จุ

บางทีลูกค้านะมานั่งอย่างเงี้ย
พูดในใจว่าอุ้ยขอหน่อยเถอะจะขออะไรเขามั่ง
ไปให้เขาจริงวันหลังเขาซื้อรถมาเขาบอกเอามาทำไมอะ

เขาบอกถ้ารวยเลยนะตรงนี้

เศรษฐีป้ายแดง
ยังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ช่วงนี้เราก็มีอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นับวัน
กระแสแห่งแรงศรัทธา

อย่างสารเจ้าพ่อเฮ่งเจียจังหวัดนครปฐม
ที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ตั้งของเจ้าพ่อเฮ่งเจีย
ปางสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว
หรือที่เรียกว่าไต่เสียฮุกโจ้สามเสียนหกกร
ที่เดียวในโลกด้วยนะครับ
ซึ่งในการบูชาเจ้าพ่อเฮ่งเจียนั้นก็เชื่อว่า
จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความสำเร็จ
การทำมาค้าขายสติปัญญา
และรอดพ้นต่ออุปสรรคต่างไปได้
ซึ่งวิธีการไหว้ขอพรจะต้องทำยังไง
ให้สินแสชัยช่วยแนะนำหน่อยครับ
ขั้นที่หนึ่งเราจะต้องไปกราบศาลฟ้าดินก่อน
เพื่อแจ้งต่อองค์ถวยเทพ
หลังจากนั้นเราก็มาสารองค์เจ้าพ่อเฮ่งเจีย

เพราะว่าองค์มหาเทพเจ้าพ่อเฮ่งเจียเนี่ย

ท่านจะคุ้มครองปัดเป่าและเสริมสร้าง
ให้ชีวิตเรามีแต่ความก้าวหน้าความเจริญ

เป็นปางที่สำเร็จนะฮะ

จะมีนะฮะมงกุฎสาธุชนส่วนมาก
ที่มากราบไหว้ขอพรท่านนะครับ

เกิดอุปสรรคมากรู้สึกว่าติดขัด

มองดวงพระเนธองค์เจ้าพ่อเฮ่งเจีย

น้ำมนต์อธิษฐานเสร็จแล้วก็มา

อะไรที่ติดขัดสามารถแก้ไขได้

ต้องมากราบไหว้โดยใช้ทูบนะฮะ

นี่คือสวนผลไม้และสวนดอกไม้

ซุนหงอคงเป็นที่อยู่ของบุตรหลาน

ขุนเขาแห่งความอุดมสมบูรณ์

ก็คือจุดปากถ้ำของไตเสียหกโจ้

ขอให้ข้ามไปแล้ว

แค้วคาดปลอดภัยเงินทอง
ขอให้สำเร็จทุกประการด้วยเถิน

เขาเรียกว่าวิหารแห่งความสำเร็จ

องค์นี้นะครับจะมีพระพักตร์นะครับ

พระพักตร์ที่หันหน้าตรงเนี่ยก็คือ

มือข้างหนึ่งถือลูกท้อ

มือข้างหนึ่งถือน้ำเต้าก็หมายถึง

มีการลัดก้าวมือซ้ายถือกระบองนะครับ
กระบองอันนี้มาจากไหนกระบองอันนี้ก็คือ
ไปยืมมาจากทะเลตรงไห่
ในพิภพนาคาพิภพนะครับ

อยู่ด้านขวาก็คือซุนหงอคง

ซุนหงอคงจะช่วยถือคาถา

เราต้องมายืนอยู่ในจุดที่ข้างบนเป็น

เหนือหยินหยางขึ้นไปนะครับเป็นจักรวาลก็จะมี

สี่พระองค์หันไปทั้งสี่ทิศ
มีทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก
มารวมกับไต่เสียหกโจ้

มีความหมายสื่อไปถึงธาตุดิน
ธาตุทองธาตุน้ำธาตุไม้

จักรวาลนี้ก่อเกิดเป็นวัฏจักร

จุดนี้นะครับก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ

พญามังกรแห่งทะเล

ซุนหงอคงมายืมกระบอง
เพื่อเอาไปปราบมาร
ในระหว่างการไปอัญเชิญพระไตรปิฎก

จะเลื่อนขั้นก็ดีส่วนมากจะมาขอพร

ได้เห็นวิธีการไหว้ขอพรเสริมพลังศรัทธา

กำแพงแสนนครปฐมกันไปแล้ว

เพราะตอนนี้ได้เวลาเข้าครัวทำเมนู

ไปทำเมนูนี้กันเลยครับ

แม่ขา เปิดแก๊ส เปิดแก๊สค่ะเอานี่ใส่เลยนะคะ ตะไคร้ เริ่มจาก
ใบมะกรูด พริกค่ะ ค่ะ พริกเผา ไปค่ะ พริกเลยนะคะ เลยสามอย่าง อ๋อพริกเผา
อันนี้นมสดค่ะ น้ำมะนาว น้ำตาล ก็ แล้ว น้ำปลาก็คือปรุงทุกอย่างให้ ก่อนเลยนะคะ ใช่ ค่ะ แล้วก็คน
คนไปให้ละลายเข้ากัน ค่ะ
ใส่เลยใช่ไหมคะ เลย เนี่ยค่ะ
เรียบร้อยค่ะนี่ต้มยำปลานะคะ
นี่แค่เมนูต้มยำปลากระพงน้ำข้นนะยังน่ากินขนาดนี้
แต่อีกหนึ่งทีเด็ดนั่นก็คือน้ำจิ้มเต้าเจียวนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งสูตรน้ำจิ้มของทางร้านแม่ประมวลก็ยินดีบอกแบบหมดเปลือกกันเลยทีเดียว
เริ่มจากใส่เต้าเจียวลงไปเป็นอันดับแรก
จากนั้นตามด้วยพริกขี้หนูสวนปั่นปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำส้มสายชูเต้าหู้ยี้น้ำตาลทรายตบท้ายด้วยน้ำเปล่า
จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันก็จะได้น้ำจิ้มปลากระพงสูตรของทางร้านแล้วล่ะครับแม่
น้ำจิ้มพร้อมอาหารก็พร้อมแล้วก็ถึงเวลาชิมแล้วล่ะครับ

สวัสดีค่ะ แม่เดี๋ยวให้แม่แนะนำก่อนนะเมนูขายดีของที่เนี่ยอันอันแรกก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
อันนี้คือชามละเท่าไหร่คะแม่ ส่วนอันนี้ ห้าสิบค่ะ แปดสิบ

ใช่ค่ะ อ่าหนูเห็นสองฝั่งนี้เหมือนหรือต่างกันยังไงคะแม่
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำห้าสิบห้าเกาเหลา
อันนี้เกาเหลา หกสิบจะสั่งข้าวเปล่ามาด้วยก็ได้ใช่ไหม หกสิบ

จริงเอาเอาแบบใสก่อนไหมจะได้รู้รสชาติ

ชอบตรงที่ปลาเขาไม่เละอะปลาเคี้ยวเป็นชิ้นๆไม่คาวอะ
มันเป็นของที่ดูหน้าตาจืด
แต่ว่ามันมีความหวานเค็ม
อย่างเป็นธรรมชาติที่มาจากเนื้อของปลา

ก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นจืดที่ครบรสและอร่อย
อันนี้คือปลาลวกจิ้มนะคะแต่

แล้วมันจะมีความหอมของน้ำซุปผสมด้วยปลาไม่เละ

เออแล้วมันหอมเต้าเจี้ยวอะทุกคน

ให้เวลาพี่อัน ฟิน ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนมักจะเข้าใจว่า
ถ้าไม่เผ็ดแล้วแปลว่าไม่อร่อยอันนี้คือทุกอย่างครบ
ถูกต้องรสชาติมันจะออกมาแบบนี้มันคือเป็นอาหารคุณภาพ
อยากขับรถพาเมียมากินเลย อืม ไกลเนาะ สั่งให้พี่อั๋นซื้อกลับไปฝากเมียที่บ้าน

อันนี้ตัดออกค่ะ เดี๋ยวต้องฝากใบตองห่อให้พี่ล่ะ
อย่างจริงจังนะ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปเตรียมของหวาน หอยอีกแล้ว
จะไปเลือกรออยู่ที่ร้านกาแฟนะเดี๋ยวจะสั่งของหวานรอไว้ให้นะ
ได้เลย อ้าวรีบไปก่อนแต่มือเนี่ยยังถือชาม
ไม่วางเลยนะครับพี่อันแสดงว่าของเขาเด็ดจริง
ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมร้านไผ่ทองโภชนาของแม่ประมวล
ถึงได้ขายดีขนาดนี้แต่กว่าจะประสบความสำเร็จ
เป็นร้านอร่อยลูกค้าเยอะได้แบบนี้เนี่ย
แม่ประมวลก็ฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างมาอย่างมากมาย
ใช้ชีวิตลำบากดิ้นรนจนมีทุกวันนี้ได้
หญิงแกร่งคนนี้เจออะไรมาบ้าง
ให้น้องใบตองคุยกับแม่ประมวลกันต่อเลยครับ
ก่อนหน้าที่จะมาทำร้านอะ
ขออนุญาตนะคุณแม่แบบยากจนเลยเหรอลำบากเลยเหรอ ทำนาเป็นชาวนาอยู่ต่างจังหวัดเนี้ยค่ะ แม่ อยากหนีความยากจนและเข้าเมืองมาเข้ามาทำอะไรที่นี่ตอนแรก ก็ทำนาค่ะ ใช่ ความยากจน มาตอนแรก

ครั้งถึงขนาดไม่มีข้าวสารหง

หมู่บ้านนั้นมันจะมีร้านค้าอยู่ข้างนอกใช่ไหม

อยู่ห้องเช่า ใช่ อยู่กันกี่คนคะ สี่คนนะคะมาอยู่กรุงเทพได้พักหนึ่งก็ไปเป็นลูกน้องเขา
ขายก๋วยเตี๋ยวนี่ค่ะ ตอนนั้นทำอะไรบ้างที่ไปอยู่ช่วยร้าน ช่วยทำปลา ไปหั่นปลา
แล้วก็เสิร์ฟอาหาร บอกสูตรเราไหมแม่ เขาไม่บอกค่ะเราแอบจำ
เพราะเขาแฟนคนจีนอะเขามีแฟนคนจีนที่เขาห่วงสูตรใช่ไหม
ลูกค้าสั่งต้มยำแล้วก็ไปบอกต้มยำไปดูเขาทำทำเสร็จแล้วเราก็
เออไปดูเขาใส่อะไรมั่งเสร็จแล้วเราก็วิ่งไปให้เขา
รักกรรมเขาเสร็จแล้วใช่ไหมฮะก็กลับมากลับมาเสร็จแล้วก็
น้องสาวเขาก็คิดเออเอางั้นเราก็ลงทุนกันเถอะ
ลงทุนมาทำ อันนี้คือหุ้นส่วนที่จะมาลงทุนให้ถูกป่ะ ค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะ พอมาทำช่วงแรกก็ขายตอนพศสี่ศูนย์
ช่วงนั้นก็ขายไม่ดีเงินก็ไม่ค่อยจะมี ต้องจ่ายค่าเช่าที่ไหม?
ตอนนั้นอะ ชาวบ้านค่ะ แล้วก็ลูกน้อง ต่อเดือนอะ
แม่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่จำได้ไหมคะ ประมาณเกือบห้าหมื่น เกือบห้าหมื่น
แล้วรายรับอะจากการขายอะถึงไหม ไม่ไม่ถึง
รายรับมันน้อยกว่า มันก็คือการหมุนเงินไปได้มาตรงนั้น
จ่ายตรงนี้ตรงนู้นวนไปวนมาแต่เราก็อดทน อดทนค่ะ
เอาอะไรไปบ้างคะแม่ เอาหม้อ เอาอุปกรณ์เอาเอาไปหมดเลยเนาะ เขาก็เลยเอาเอาโต๊ะเนี่ยไป เออ อืมเราก็ไม่
ทำอะไรเคว้งเลย ใช่ มันเคว้งเลยใช่ไหมเพราะว่าร้านมันยังไม่ได้ขายดี แล้วเงินคือต้องลงทุน ใช่เราก็ต้องไปหาแม่ ไปกู้ธนาคารมา ประมาณตอนนี้ก็สองแสน อ่า กู้มาเท่าไหร่คะแม่
แสนบาทเนี้ยลงไปกับอะไรบ้างคะแม่ ซื้ออุปกรณ์ใหม่ โต๊ะที่ ส่วนหอบแบก แล้วตอนนั้น ซื้อเก้าอี้ซื้อ ใช่ซื้อใหม่ ใช่ หมดใหม่เลย
ยังค่ะอยู่ร้านเก่า ร้านเก่า อืม ขายดีไหมแม่ ก็ขายดีค่ะ
ค่อยดีขึ้นมาค่อยดี เป็น step แล้วมันมีเหตุการณ์อะไร
มีเหตุการณ์คือเขาทำถนน พอเขาทำถนนเสร็จแล้วเราก็
ฝุ่นก็เต็มเลยนะ แล้วก็อยู่ไม่ได้แล้วตรงเนี้ย
อยู่ไม่ได้ เหมือนว่าร้านกำลังจะไปได้ดี
ขายได้วันละเจ็ดถึงแปดพันบาทแต่จู่ยอดขายก็ลดลง
เหลือหลักร้อยเพราะแถวร้านเก่ามีฝุ่นจากการก่อสร้าง
ทำให้ลูกค้าไม่เข้าร้านแต่ด้วยความที่ถอยไม่ได้
ในที่สุดแม่ประมวลก็ตัดสินใจมองหาทำเลใหม่
เพื่อที่จะย้ายร้านอีกครั้ง ท้อแท้เหมือนกันนะท้อ
จะทำไงค่ะเราหยุดก็หยุดไม่ได้
เราจะไปทำอะไรกินกันใช่ไหมเราก็หาเลยแล้วก็เดินไปเดินมา
ท้อแท้แล้วเสร็จแล้วก็นั่งกินข้าวกินไปกินมาแล้วก็มองเอ๊ะเรา
ถ้าได้อยู่ตรงนี้คงจะดีนะคิดในใจคิดในใจอยู่อยู่มาก็ไม่เห็น
ตึกหลังนี้เลยถามเขาบอกว่า ตรงเนี้ยเขาให้เช่าไหม อ่า
เสร็จแล้วก็บอกเอ๊ะเขาให้เช่านะเขาให้เช่าโอ้โหดีเลย
แล้วเจ้าของเขาอยู่ไหนครับเนอะเขาก็ชี้บอกให้เจ้าของ
เราก็ไปคุยตกลงกันวันนั้นเลย วันเดียว ใช่เอาเจ๊งเป็นเจ๊ง
รอดเป็นรอด แล้วไปทำยังไงต่อแล้วเป็นดูหมออย่างเงี้ยหรอ
ไปดูเลยท่าพระจันทร์อะเขาบอกว่าดูแม่น แล้วเราเอาอะไรไปให้เขาดูอะ
หรือไป เราเราไปเลยไปดูเขาเลยเขาก็เอาดวงเราไปดู ไม่ได้บอก
รูปเป็น อ่า ไม่ได้เห็น ใช่ไหม ไม่บอกว่าจะเปิดร้านใหม่ เขาก็ดูนั่งดูไป ดีไม่ ไม่เขาบอกที่ตรงเนี้ยทางสามแพร่งใช่ไหม ก็บอกถ้ารวยรวยเลยนะ ตรงเนี้ยทำให้รวยเลยนะ ถ้าไม่รวย ค่ะ
ก็คือไม่เจ๊งเลย เลี้ยงให้เขาดี แปลว่าคำว่าเลี้ยงเขาดีๆคือเลี้ยง ๆเลี้ยงผี ทางสำแพร่งเนี่ยเขาบอกมีผีเยอะ
เอาข้าวที่เราขายกับข้าวแล้วก็ใส่กระทงไปวาง
วางกี่ที่แม่ วางที่หนึ่งตรงนั้น ที่สามแพร่ง
แล้วจุดทูปแล้วแม่บอกไหม บอกขอให้ลูกขายดีอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันทุกวันทีนี้เปิดร้านขายดีไหมโหวันแรกนี่หือถล่มทลายเลย
เหรอแม่ เราบอกอุ้ยเราก็บอกอุ้ยสำเร็จแล้ว
เราทำสำเร็จแต่ร้านเก่าคิดดูสิขายปลาวันละยี่สิบโลค่ะ
แล้วมานี่แปดสิบเก้าสิบโล มาถึงทุกวันนี้ปลดหนี้ทุกอย่างหมด แล้วมีบ้านมีรถมีอพาร์ตเมนต์กี่ห้องนะแม่ ยี่สิบห้องเบาๆแม่คิดว่าอะไรที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ปลด หนี้ทุกอย่าง อพาร์ตเมนต์ก็มี ยี่สิบห้อง อืม ก็มีหลายอย่างเนาะมีเจ้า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

มา เบอร์สมองไม่รู้เรื่อง เสร็จแล้วลูกเห็นปุ๊บลูกเขาเลยจับส่งโรงพยาบาล
หมอบอกว่ารักษาต้อง
ต้องผ่าตัดไม่รู้นะห้าสิบห้าสิบนะเขาพูดอย่างนี้ แม่เผื่อใจไว้ไหมขออนุญาตนะ เผื่อร้องไห้ทุกวัน
ลูกก็ร้อง แล้วก็ ไอ้นี่ก็ขายของไป

หน้าห้องผ่าตัดเลยนะออกมาเที่ยงคืนนะก็ต้องรอดู
พอออกมาจากห้องผ่าตัดเขาฟื้นแล้วเขาเอาเข็นออกมา
ออกมาปุ๊บมองลูกมองมองพ่ออยู่ไหนเนี่ย

อ๋อแสดงว่าดีแล้วดีดีเราบอกอุ้ยโล่ง
ปัจจุบันนี้พ่อเป็นยังไงคะ เนี่ย

รู้ถ้าเงินทองนับถูกแปลว่าพ่อหาย

ก็เลยทำให้แบบกลับมาช่วยกันดูแลร้านนี้
แบบว่าทุกวันนี้โอ้โหอย่างที่บอกเมื่อกี้ด้านหน้า

รถที่มารอกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ทั้งนั้นนะ

สุดท้ายหนูอยากให้แม่ฝากแง่คิดสู้ชีวิตความอดทน
จนแม่ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ถึงคุณผู้ชมที่ดู

เดี๋ยวมันก็ก้าวไปได้ด้วยดีค่ะ

เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะของร้านอาหารที่
ประสบความสำเร็จจากความอดทน
ขยันประหยัดเอ่อวันนี้ขอบคุณมากค่ะ